งานนี้ต้องไปสำรวจไปดูซิว่าการออกสลากสัญจรครั้งนี้
จะสนุกสนานมันจะเมามันขนาดไหนครับคุณผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะลงพื้นที่ไปสำรวจแผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่บริเวณถนนจอมพลหลังอนุสวรีเท้าสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ว่ากันว่านั่นคือแหล่งจำหน่ายสลากินแบ่งรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัด
จะไปทั้งทีมันต้องไปจุดที่ใหญ่ไงเพราะว่าตรงนั้นน่ะมีแผงจำหน่ายสลากกว่าสี่สิบแผง

คือคุณชอบแผงไหนชอบตัวไหนคุณไปหาเอาได้เลย

หลายคนที่เขามีความเชื่อเรื่องของโชคลาภก็ไปลองเสี่ยงกันดูก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
เขาบอกว่าเลขดังที่นักเสี่ยงโชคแสวงหามากที่สุดก็คือ

เอ้าก็เลขดังที่เขาแสวงหามากที่สุดก็คือ

เอาจริงทำเป็นเล่นไปรวมไปถึงห้าสองตัวเนี่ยนะครับ
เนื่องจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาสัญจรงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกเนี่ย
เนื่องในโอกาสเมืองนครราชศรีมาครบรอบ ห้าร้อย
ห้าสิบห้าปี โอ้เลขสวย เอาแล้วแล้วแล้วแล้วแล้ว แล้ว

แน่นอนค่ะนี่งานใหญ่เขาจัดงานครบรอบห้าร้อย
ห้าปีเพราะฉะนั้นบรรยากาศคึกคักแน่นอน